อ่านี่ภาพล่าสุดนะฮะ อ่าอันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมคะ
เบนท์นะฮะเดินทางขึ้นมาที่ บริเวณประตูทางออกแล้วนะฮะ
ตอนนี้ได้นำตัวเบ้นขึ้นรถแล้วก็เดินทางไปยังสอทแล้วนะครับ
คือขณะนี้ฮะกองทัพสื่อมวลชนที่มาปักหลักรอกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับ
เพื่อที่จะได้พบหน้าของเบนท์เนี่ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้ให้เบ้นได้ทักทายหรือว่าพูดคุยกับสื่อมวลชนเลยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่คุมตัวแล้วก็นำขึ้นรถแล้วก็ เพื่อที่ทำการสอบคำตอบนะฮะนี่
คนเดียวนะ น้องสองน้องสามไม่ได้มาด้วย มาคนเดียวนะคะ ไม่ได้มาค่ะ